อยากให้รัฐบาลหรือฝากพี่เอ๋ไปอะไรบ้าง
ค่ะก็อยากจะฝากพี่ปรินานะคะ

แล้วก็สมาชิกรัฐสภาอีกหลายท่าน

ให้มีการปรับเปลี่ยนสังคมนี้ให้ดีขึ้น

การเมืองที่มั่นคงในที่นี้คือเรามองว่า
รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มาจากประชาชนเนี่ย

เพราะฉะนั้นอะไรที่จะเป็นตัวขัดขวาง

แล้วก็ออกมาวิภาควิจารณ์กันอย่างตรงไปตรงมา
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอยากจะฝากถึง

ณวันนี้การชุมนุมของประชาชนการชุมนุมของเยาวชนที่
ออกมาเนี่ยค่ะอยากจะให้พี่น้องบางท่านที่อาจจะยังไม่เข้าใจผู้ชุมนุมที่ออกมานะคะเปิดใจรับฟังค่ะแล้วก็ถ้าหากว่าถ้าหากว่าอยากจะทำทำความเข้าใจมากขึ้นลองเข้ามาในการชุมนุมได้ค่ะมาพูดคุยกับ พี่น้องประชาชนของเรา ทุกคนคือพี่น้องกันหมดในประเทศนี้ทุกคนคือพี่น้องร่วมประเทศ